วันนี้ก็พยายามจะให้เข้าธีมอยู่ครับ
ก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นมาตลอด

มาจะได้รับอะไรบ้าง

อย่างเวลาวันนี้ที่ผมมาเนี่ย

บรรยากาศน่ารักครับผมวันอย่างวันนี้เข้ามาก็คือเป็นธีมอวกาศ
อาหารก็พิเศษหมดทำให้เข้ากับทำให้เข้ากับทีมงาน มีร้านอาหารอร่อยๆทั้งหกร้านเลยครับ
ถ่ายรูปด้วยอะไรแบบ
ชอบครับอยากครับอยาก

ก็ได้เจออะไรใหม่แล้วฮะ

ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ

จริงเราก็คือก็มีเรื่อยๆครับผมบวกกับ
ก็คือเพลงความจริงเพลงอยากให้ฉันคิด
หรือว่าจนเพลงเอ่อเป็นทุกอย่างเนี่ย
ได้กระแสตอบรับจากแฟนคลับที่เขาแบบว่าคอยสนับสนุนเรา

งานเดี่ยวงานเดี่ยวหรืองานวง
ทั้งคู่นะเพราะว่าจริงแล้ว
จริงแล้วงานวงมีแทบทุกวันเลยครับ

เพราะว่าเวลาร้องกลางคืน
เวลาเข้าตามร้านบางทีเจอบุหรี่เยอะ

ก็นิดนึงมีผลต่อสุขภาพนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ

นอนพยายามนอนพักบ้างอะไรแบบนี้ครับ
จะมีน้องไหม อ๋อ ไม่สำเร็จครับ ก็

ถ้าอนาคตก็คงคิด
แต่ว่าจะเปลี่ยนไหมจะเร็วกว่าเดิมหรือจะช้ากว่าเดิม
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็เขาก็เป็นห่วงเราด้วยแหละว่า

มากกว่าด้วยบางทีว่าแบบว่าให้รู้จักแบบว่าแบ่งเวลาการทำงานพักผ่อนด้วยหรือว่าอะไร
มีบ้างครับแต่ว่าก็จะมีผู้จัดการที่คอยดูแลด้วยอีกที
ก็ ผมก็จะหาอะไรเขาทำหรือเขาก็จะหาอะไรของเขาเขาก็ทำเล็บบ้าง
สระผมบ้างช้อปปิ้งบ้างอะไรแบบเนี้ยฮะ
ใช่ครับ มาถามถึงผลงานเพลงคนละชั้นที่เราไปเล่นให้น้องเจ้านายบ้างเป็นไงบ้างคะยอดวิว
ก็ดีใจกับน้องครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอก

แบบว่าดูตอนที่พี่โอ๋ช่วยบ้างแล้วก็
ก็คุมอัดให้คุมร้องดูแลการร้อง

แต่พอเข้าถึงห้องอัดจริงๆแล้ว น้องเป็นคนที่มีความสามารถ
แต่ว่าแต่ว่าอาจจะว่ายังน้องอาจจะยังใหม่กับตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าอีกหน่อยอะ
น้องจะพัฒนาได้อีกเยอะมากครับ แค่ปล่อยปล่อยมายอดวิวก็แบบว่า
ใช่ครับปังมากครับ
หล่อดูเทียบกับพี่แว่นใหญ่สิพี่แว่นใหญ่ก็ปังนะปังปีหน้า แซวเล่นแซวเล่น จริงๆเราได้เห็นผลงานที่อยู่เบื้องหลังบ้างเนี่ยเรา พี่แว่นใหญ่คุยกัน ครับ ปลื้มใจ

จนตอนนี้ไปเขียนให้แบบว่าศิลปินอื่นแล้วแบบว่ามีคนติดตาม

พ่อมายังไงบ้าง

เป็นคนที่แบบว่ามีสไตล์ด้วยไม่ใช่แบบว่าแค่ร้องไป

เองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูเจ้าขุนเนี่ยผมก็เชียร์อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
มี ทาบทาม ไว้ยังคะ เตรียมเตรียมเตรียมจะปั้นต่อ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับต้องรอคุยกับพี่เจดีกว่า
ก็ยินดีครับถ้าจะได้โอกาสตรงนั้นฮะ

ก็จริงแล้วกิจกรรมยังมีต่อเนื่องครับมีทุกเดือนเลยครับ
ก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง เอ ไอ เอส Privilege Line ครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง